ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะแม้ว่าพิธีชาปนกิจจริง
รีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ว่าวันนี้ยังมีพิธีสำคัญก็คือ
พิธีลอยอังคารอัฐิของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรายังคงจัดทำ
หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษกันอย่างต่อเนื่องเพื่อบันทึกเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นหนังสือพิมพ์ที่ระลึกจัดพิมพ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ
เป็นฉบับพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของหลวงพ่อคูณทั้งหมดสิบวันเต็ม
คุณผู้ชมซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปที่คุณผู้ชมซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตามปกติอยู่แล้ว
และหาซื้อได้จากแผงหนังสือพิมพ์นะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเนี่ยนะคะก็จะเป็นภาพประมวลรุ่นวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณยอดนิยมชุดที่สองนะคะ
สำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับที่ สามสิบ ค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ สามสิบเอ็ด มกราคมวันสุดท้ายของเดือนด้วยนะคะ
ก็จะมีการประมวลภาพพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีศิษยานุสิตแล้วก็บุคคลสำคัญของประเทศเนี่ยก็ไปร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ

ส่วนพิธีลอยอังคารอัฐิของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะซึ่งเริ่มพิธีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่ามีพุทธศาสนิกชนนะคะทั้งชาวไทยและชาวลาวเดินทางไปรอตามเส้นทางต่างๆเนี่ย
ล้นหลามโดยเฉพาะริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมามีพิธีสำคัญเหมือนกันนะคะ
ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่

หลังจากประกอบพิธีเก็บเท่าอัฐิของครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพระคูณปริสุทธโธที่ชะปณะสถานชั่วคราว
หนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงเช้าค่ะ
โดยมีพระพรหมมังคลาจารย์เจ้าคุณธงชัยที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ประกอบพิธีพร้อมด้วยพยานรวมสิบห้าท่านร่วมในการทำพิธีด้วย
จากนั้นนำอัฐิของหลวงพ่อคูณบรรจุลงหีบสแตนเลส
ประพรมน้ำอบและโปรยดอกไม้ล็อกกุญแจอย่างแน่นหนานะคะ
และพันหีบบรรจุอัฐิด้วยจีวรพระสงฆ์
นำขึ้นรถขบวนออกเดินทางจากประชาปณสถาน
ชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงไปยังจังหวัดหนองคาย
เพื่อประกอบพิธีลอยอังคารที่พระธาตุกลางแม่น้ำโขงค่ะ
ขณะที่ลานอเนกประสงค์ริมแม่น้ำโขง
มีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวลาว
ที่มีความเลื่อมใสสัทธาหลวงพ่อคูณมาจับจองพื้นที่
เพื่อกราบลาหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมากนะคะ
โดยช่วง สิบสาม นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ขบวนรถเคลื่อนเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณจากจังหวัดขอนแก่น
เดินทางมาถึงสถานีเรือหนองคาย
จากนั้นเปิดโอกาสให้ประชาชนได้กราบไหว้เท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
ซึ่งประชาชนต่างพร้อมใจกันพนมมือไหว้
ตั้งแต่ขบวนเคลื่อนเข้าสู่บริเวณพิธีนะคะ
จากนั้นเริ่มประกอบพิธีขอขมาเท่าอัฐิ
โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สี่รูป
และอัญเชิญเท่าอัฐิลงเรือลาดตระเวนหนึ่ง
ของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
ขบวนเรือลอยอังคารซึ่งมีเรือราชการ
เรือเอกชนรวม สิบเจ็ด ลำ

ลอยทวนน้ำโขงไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาว
แล้วกลับขบวนเรือล่องตามแม่น้ำโขง
ไปจนถึงพระธาตุล่านองหรือพระธาตุกลางน้ำ
เรือลาดตระเวนหนึ่งหกเก้าวนรอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบ

และมีพิธีโยนเหรียญเก้าเหรียญ
พิธีลอยขันห้าลอยพวงมาลัย
จากนั้นลอยเท่าอัฐิและอังคารหลวงพ่อคูณจนหมดค่ะ
จากนั้นนะคะมีการโปรยเข้าตอกดอกไม้ลงในแม่น้ำโขง
ประธานในพิธีถวายเครื่องปัจจัยทัยธรรมพระสงฆ์
อนุโมทนาและกรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ